เยว

มาแล้วมันจะต้อง

สิระโส ยะถา
สัพเพเตโย ดูแล
ไม่ทั่วถึงก็ต้องขอกราบขออภัย

ขอกราบขอบพระคุณทุกท่าน

คุณอัน
เลือดในอก

เกือบครึ่ง